สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
ครูก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมในชั้นของอายการ
คือจริงแล้วคดีนี้มันจะมีสองคดี

คดีแพ่งนั้นผมได้ สั่งฟ้องเองนะครับ
แล้วก็สืบพยานในเดือนพฤษภา

คดีอาญาเนี่ยก็จะมีตอนภาคเจ็ดได้แถลงแล้วนั้น
นั่นก็คือผมกล่าวโทษว่า

ตกได้ นะครับ หรือลักทรัพย์นั่นเอง แต่ต่อแต่แต่นี้ไปนะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของในกระบวนการที่เข้าสารแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอย่างไรก็ดีนะครับ
ในเรื่องของคดีอาญาในเรื่องของลุงจรูนนั้น
ถ้าพนักงานสอบสวนไม่ส่งฟ้องนะครับทางท่านทนายก็ต้องฟ้องเอง
ในการฟ้องคดีอาญาเนี่ยนอกจากคนฟ้องจะเป็นพนักงานอัยการแล้ว

แล้วครูปรีชาก็ฟ้องครูจรูนได้คุณจรูนได้
โดยอ้างว่าของตกแล้วคนนี้เก็บไปเขาเป็นผู้เสียหายนะ
ในคดีที่คุณคุณจรูน ถูกกล่าวหาว่ายักยอกของตกหรือรับของโจรเนี่ย
คุณครูปรีชาเป็นผู้เสียหาย มาตรา ยี่สิบแปด บอกการฟ้องคดีนอกจากพนักงานอัยการแล้ว ค่ะ
ผู้เสียหายก็ฟ้องได้อายการสั่งไม่ฟ้อง
ผู้เสียหายก็ไม่ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายที่จะฟ้องคดีเอง
เรียนตัดประเด็นของอัยการพิจารณาก่อนเลยนะอาจารย์ แต่ อ่า
ถ้าสมมุติทางฝั่งครูปีชายังคิดจะสู้ต่อเพราะมั่นใจ
เขาก็อาจจะยื่นฟ้องเอง ได้ ฟ้องเองได้
คือต่อให้ตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องอัยการก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องอ่า
แต่จะฟ้องเองก็ได้ ได้
แต่ยากยากเลยใช่ไหม มันก็ไม่ยากเราก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องไง
ไม่แต่ยากเลยใช่ไหมมันมีสถิติให้เห็นไหมคะอาจารย์ว่าแบบ
มีมีมีมีมีเยอะ เหรอแล้วชนะบ้างไหมล่ะคะ
เยอะเหมือนกันนะก็มีนะที่ผู้เสียหายฟ้องเองเนี่ยก็ชนะก็มี
แขกรับเชิญค่ะคุณผู้ชมลืมสวัสดีสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
แขกรับเชิญวันนี้เขาคือผู้ที่ถูกเลือกแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคดีของครูปรีชาที่อาจารย์ประเมฆอธิบายเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
คดีแพ่งรออยู่
คดีอาญาตำรวจส่งถึงมืออายการอายการกำลังอ่านอยู่นะคะ
จะสั่งสอบเพิ่มหรือจะสั่งฟ้องแล้วแต่นะคะ
แต่คดีอาญาคือคดีที่สำคัญถ้าเอาตามคำอธิบายของอาจารย์ปรเมฆเมื่อวานนี้
คือคดีอาญาเนี่ยสำคัญชี้ได้เลย
ว่าคดีแพ่งจะไปทางไหนส่วนใหญ่ต้องไปทางเดียวกัน

คดีอาญาวันนี้คือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมจำได้คดีแพ่งเนี่ยนะคะ
จะมีคนที่ออกมาพูดอยู่เหมือนกันทนายแต่ว่าก็มีเปลี่ยนหน้านะคะ
จนกระทั่งตอนนี้ทนายของคดีแพ่งยังเป็นคนเดิมอยู่
เป็นคนเดิมที่เป็นคนตั้งต้นที่อยู่ในกาญจนบุรี
เพราะว่าตอนแรกเราทราบกันว่ามีทั้งทนายที่การด้วย

แต่คดีอาญาคนนี้จะพูดแทนครูปรีชา
ทนายของครูปรีชานะคะคุณวรยุทธ์บุญวงศัยสวัสดีค่ะ

ดีใจดีใจ ได้ทนายของครูปรีชามานั่งในรายการ
ลำพังจะโฟนอินก็ลำบากแล้วที่ผ่านมา
ลืมสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะคะดิฉันเนี่ย
คุณวรยุทธ์เราคุยกันนอกรอบถ้าที่ฉันสรุปผิดแย้งนะคะ
คุณวรยุทธ์เนี่ยได้พบกับครูปรีชาตอนที่ไปไต่สวนฉุกเฉิน
กรณีให้อายัดเงินรางวัลของลอตเตอรี่ที่เป็นเรื่องนี่แหละนะคะ
ก็ไปเจอกันที่ศาลกาญจนบุรี แล้วก็ได้พบปะคุยกัน
ได้มีการขอการติดต่อกันเอาไว้แล้วจากนั้นก็ค่อยติดต่อกัน
คือที่ฉันเล่าคือว่าอยู่ดีโผล่มาได้ยังไง
โผล่ มาได้ยังไงไม่เคยเจอหน้าไม่เคยรู้จักชื่อค่ะ ก็คือ คืออย่างนี้ ครับ ครับ

ก็คืออย่างนี้ในส่วนการที่เจอกันเนี่ยนะฮะ
ที่บอกว่าเจอกันที่กาญจนบุรีที่ที่ศาลจังหวัดกาญในวัน
ในวันไต่สวนคำร้องฉุกเฉินขอไต่สวนฉุกเฉินจริง
แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ไปมันเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ
แล้วผมก็ไม่ได้เจตนาที่จะไปเจอคุณครู
เพียงแต่ว่าณเวลานั้นเป็นเรื่องเป็นข่าว
เมื่อเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยผมก็ไปคดีของผม
ผมก็ไปดำเนินคดีของผมแล้วปรากฏว่ามันมีบอร์ดอยู่ในที่ศาล
เห็นว่าอ้าวมันมีคดีนี้ด้วยก็เป็นข่าวพอดี

คือตอนนั้นคุณวรยุทธ์ต้องรู้จักแล้วข่าวนี้มันดัง

เขาก็ไปนั่งฟังแล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมาก็
ก็ถามแค่นั้นเองว่าเป็น ทนายไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยพอดีคุณครูก็ผมบอกก็เป็นทนายครับอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ๋อพอดีนี่ผมก็เลยว่าไม่ได้หรอกคุณครูปรึกษาผมไม่ได้เพราะว่าคุณครูมีทนายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยดังนั้นมันจะเป็นการผิดมารยาท ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรนะเวลานั้นนะครับ
คุณวรยุทธ์บังเอิญไปงานของตัวเองที่ศาลจังหวัดกาล

แล้วเพราะเอิญว่าเห็นมีอันนี้อยู่ห้องนึง
เลยเข้าไปพบไม่ใช่เข้าไปแล้วได้พบคุณครู

ก็ผมก็เข้าไป

คุณวรยุทธ์ไม่ได้ไปในฐานะทีมงาน
ของทีมทนายคุณครูในคดีแพ่งไม่ใช่

คุณวรยุทธ์รู้จักกับทีมทนายในคดีแพ่งไหมคะ?

คือตอนนี้คุณวรยุทธ์คือหนึ่งเดียวที่ทำคดีอาญาให้ครูใช่ไหมคะ

คงจะไม่ใช่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบไม่ใช่เนอะ

ระหว่างทนายคดีอาญากับทนายคดีแพ่ง
ก็ ข้อมูลก็เชื่อมกันอยู่แล้วฮะ
แต่เพียงแต่ว่าจะไม่ก้าวล่วงในการทำงานครับ

คุณวรยุทธ์เนี่ยบอกว่าจะไปฟ้องเองพรุ่งนี้

เพราะคุณครูก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ครูคิดเองหรือคุณวรยุทธ์แนะนำว่าครูฟ้องเอง

ตัวความเขา ตัวความคือใคร

เปล่าฮะคือคุณครูไม่รู้สิทธิ์ตามกฎหมาย
แต่ว่าเราในฐานะทนายความเนี่ยเราก็แนะนำว่าสิทธิ
ของตามกฎหมายของตัวความของลูกความเนี่ยมีอะไรบ้าง
ท่านก็ตัดสินใจที่จะดำเนินคดี
ซึ่งก็ต้องคิดกันหลังจากตอนแถลงข่าวนิดเดียวเองจริง

ตอนตำรวจนำไปมอบให้อายการ

คดีก่อนที่ฟ้องเองรัศดรฟ้องเอง

ทีนี้คุณวรยุทธ์ถ้าเราพูดถึงคดีอาญา

พยานหลักฐานต่างเนี่ย
นอกเหนือจากที่เป็นข่าวมาทั้งหมดแล้ว

ก็ในส่วนของการดำเนินคดีมันก็อยู่ที่ว่า
เราจะเอาพยานปากไหนนำสู่กระบวนการ

ชั้นศาลเพื่อให้สารพินาว่า
คดีของเรามีมูลนะครับ
แล้วพินาพิพากษาตามคำฟ้องของเรา

คิดว่ามีมากกว่าที่อยู่ในสำนวนของตำรวจ

แล้วทำไมไม่ใช้ให้ตำรวจตั้งแต่แรกอะคะ?

เข้าใจที่พยายามจะบอกแต่ขอย้อนกลับไปก่อน

คือเขาก็บอกว่ามีอะไรใส่ไปให้หมด
เพราะว่าสำนวนมันเริ่มต้นเขียนที่ตำรวจถูกไหมค

ก็สิ่งที่อะไรมีเท่าไหร่ก็เราใส่ไปให้หมดนะครับ
ในส่วนของภาคเจ็ดก็ใส่ไปแล้ว
ในส่วนของก็วิจัยไปแล้ว

มีการยอมรับไหม

ตอนที่คดีอยู่ที่ภาคเจ็ดใส่ไปแล้วแล้วไงต่อคะ

ผมอันที่ผมกำลังจะสื่อนี้ก็คือว่า
มันเป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน
เป็นคนกลางรับคดีนี้ไปพิจารณา
เราต้องไปยื่นคำร้องขอต่อประหลัดกระทรวงยุติธรรม

มาตัดสินมาพิจารณามีคำสั่ง
วินิจฉัยเกี่ยวกับสำนวนเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นข้อขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน

ที่ตำรวจทำแล้วส่งอายการ
แล้วฉันก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ใส่ไปทั้งหมด
กำลังจะบอกดิฉันว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ภาคเจ็ดเหรอคะ?
ไม่ใช่ก็เขามีความขัดแย้งกันอยู่ไง
ไม่เดี๋ยวเอานี่ก่อนทั้งหมดมันอยู่ที่ภาคเจ็ดไหมคะ

แปลว่านอกเหนือจากสำนวนตอนอยู่ภาคเจ็ดมีอีกใช่ไหมคะ

ครูบอกไหมว่าอันนี้เอาภาคเจ็ดเป็นหลักก่อนนะ
ครูปรีชาบอกคุณวรยุทธ์ไหมว่า
นอกจากที่อยู่ในสำนวนตอนภาคเจ็ดแล้วเนี่ยมีอีกเยอะไหม

ก็คือเท่าที่ทราบจากพยานข้อเท็จจริงจากคุณครูส่วนหนึ่ง
จากการที่เราต้องจากการที่จะเข้าไปเป็นทนายความเนี่ย
เราก็ต้องสอบสวนสืบสวนหาข้อเท็จจริงเหมือนกัน
เพื่อให้ทราบว่าสิ่งที่ตัวความเขาพูดเนี่ย
เขาแจ้งกับเราเนี่ยมันถูกต้องตามที่ว่าหรือเปล่า
คุณวรยุทธ์คุณวรยุทธ์ได้เห็นในส่วนที่ครูให้ที่ภาคเจ็ดไปไหมคะ?

แล้วคุณวรยุทธ์จะรู้ได้ไงว่าอะไรมันจะเพิ่มขึ้นมาจากที่ภาคเจ็ดมีล่ะ
เจ็ดภาคเจ็ดเขาสำนวนในสำนวนการสำนวนสอบสวนใครจะไปรู้ล่ะ
ไม่เหมือนบางคนเนี่ยรู้เอารู้เอา
เขาจะเกิดอะไรขึ้นก็รู้อะไรขึ้นก็รู้สำนวนการสอบสวนใครรู้ครับ

จะพูดถึงคนไหนพูดมาเลยดีกว่าเดี๋ยวดิฉันเดาแล้วผิด ผมไม่รู้ผม ไม่ผมพูดถึงสื่อนะสื่อออกมาจังเลยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวถูกออกหมายจับเดี๋ยวหมายเรียกอะไรเดี๋ยวพยานนะ
พยานนี่โหสื่อนี่เก่งจริงอะ เอ๊ะนี่ด่าอยู่
ใช่ไหม ทีนี้คุณวรยุทธ์ฉันก็เลยจะถามว่าสมมุตินะคะเท่าที่คุณวรยุทธ์บอกเนี่ยประเด็นที่บอกเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่
คือภาคเจ็ดกับกองปราบขัดแย้งกันเรียนสรุปถูกไหม?

แต่ว่าตอนที่กองปราบซึ่งก็โดยสอบสวนกลางเนี่ยนะคะทำเนี่ยเขาก็เอามาจากภาคเจ็ดนะ
ก็เขาเอามาแล้วทำไมไม่สั่งเหมือนกันนะ
มันอยู่ที่ขัดแย้งหรือมันอยู่ที่มุมมอง

คุณวรยุทธ์ไม่ยอมรับดุลพินิษฐ์ของกองปราบสอบสวนกลาง

เพราะมันไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงไง

ในขณะเดียวกันคือถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งเขามองเขาก็จะมองว่า
ที่ภาคเจ็ดสรุปว่าเป็นของครูปีชา

แต่ทีนี้คำถามคือว่าการที่ได้สำนวนจากภาคเจ็ดมาที่กองปราบ

แล้วสุดท้ายสรุปแล้วก็ไปที่อายการเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วของครูสังเกตจากสถิติที่ผ่านมาของครูที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นพยานบุคคลทั้งนั้นเลยนะคะ

ส่วนใหญ่เป็นพยานบุคคลไหมคะที่จะเพิ่มเติมเข้าไป
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรวุ่นวายเยอะแยะหรอก

ในมุมมองของนักกฎหมายทั่วไปมองคดีนี้เล็กมาก

แต่มุมมองของนักกฎหมายหลายท่านที่ผมไปคุยมาปรึกษามาแล้วพูดคุยกันเนี่ย
ในวงของนักกฎหมายจริงแล้วคดีนี้เล็กมาก

ก็มันสร้างมีคนสร้างให้มีไง

ใครไปเดินสื่อใครไปหาสื่อใครไปออกสื่อ
อันนั้นเรื่องหนึ่งนะเพราะมันควบคู่กันไปกับข้อเท็จจริงคำถามคือ
ข้อเท็จจริงเนี่ยกำลังจะบอกดิฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มันไม่จบเนี่ย
เพราะเป็นความขัดแย้งขององค์กรเหรอคะ?
มันเป็นเรื่องไม่จบมันเป็นความขัดแย้งองค์กรหรือไม่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เหตุผลอะไรที่ทำให้กองปราบหักกับภาคเจ็ดมันมีเหตุผลอะไรคะ?

แต่ว่าในส่วนของ ผู้ที่อยู่ในองค์กร โดยเฉพาะทางพลตำรวจตรีสุทธิเนี่ย

ท่านก็อยู่ตั้งแต่ตอนที่เรื่องอยู่ในกาญจนบุรี
เรื่องอยู่ในภาคเจ็ดจนกระทั่งเรื่องมาที่กองปราบสอบสวนกลาง
แล้วก็ตอนนี้เรื่องของท่านก็อยู่ในปปเชื่อมกับปปช.
คำถามคือว่าถ้ามันไม่ได้มีมูลใดเลยเนี่ยมันจะมีงอกส่วนนี้ออกมาได้ด้วยเหรอคะ?
คือเพียงแค่เพียงแค่ความขัดแย้งนี่ต้องหาคนลงเลยเหรอ?

ถ้ามันไม่มีมูลหรือมันไม่มีน้ำหนักเนี่ยมันจะไปได้ถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขนาดนี้เหรอคะ

ก็รู้ก็เป็นดุลพินิษฐ์เขาไง ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของของของกองปราบ นะฮะ
ที่จะรวบรวมหลักฐานมาและอะไรมา ก็เป็นพิจารณาสั่งไปก็เป็นดุลพินิจของเขา
ส่วนกลางเนี่ยบอกว่ารับข้อมูลมาจากภาคเจ็ด แล้วก็มาทำนะคะ
เช่นเดียวกันกับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตอนแรกทางฝั่งคุณลุงจรูนเนี่ยแกไปร้องกองปราบ
แล้วก็ทุกฝ่ายก็มาให้ปากคำที่กองปราบแต่ว่าตอนนั้นเรื่องยังอยู่ที่ภาคเจ็ดอยู่ นะคะ ครับ
ตอนนั้นก็มีของบางส่วนที่อย่างเช่นคลิปเสียงเนี่ยก็มาใช้จำนวนมากอยู่ที่ส่วนกลาง

แต่เดี๋ยวประเด็นว่าหลุดออกมาได้ยังไงมันคนละประเด็นกับว่าคลิปเสียงนั้นมันใช่หรือไม่นะ
มันใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าคิดออกมาได้ไง

คลิปเสียงที่ว่านี้แล้วปล่อยออกมาได้ไง

เพื่อจะให้รู้ไงว่าการสอบสวนอย่างนี้เหรอ
แต่มันไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงถ้าคลิปมันใช่นะ

คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเผยแพร่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะสำนวนออกมา

เดี๋ยวใครเอามาเผยแพร่กำลังจะบอกดิฉันว่าใครเผยแพร่คะ
ก็ไม่รู้ไงการสอบสวนผมถึงบอกว่าที่คุณจอมขวัญพยายามถามผมว่า
คดีนี้ทำไมมันต้องมาอย่างนี้ถ้าบอกว่าเรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆถูกไหม ผมถึงบอกว่าผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ในสายตา ใช่ก็คุณวรยุทธ์บอกง่ายอะ บอกเล็กเออบอกเล็ก
ของนักกฎหมายทั่วไปเขามองเรื่องเล็กมาก มันแค่แย่งหวย
กัน แย่งกรรมสิทธิ์กัน

หาไง ไม่รู้ คนนั้นคือใคร

คือเอางี้เอางี้นะกระบวนการครั้งแรกเลยนะ
ตั้งแต่ที่คุณครูเริ่มดำเนินคดีแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยนะฮะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะ
ถ้าผมจำผิดก็อย่าว่ากัน
เพราะว่าผมเพิ่งเข้ารับมา

ในส่วนวันที่คุณครูได้มีการแจ้งความร้องทุกข์

อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเมื่อรู้ว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์
ได้ไปดำเนินการถอนเงินออกมาทันที

ระหว่างที่มีการแจ้งความร้องทุกข์และดำเนินคดีของภาคเจ็ด
ที่คุณจอมขวัญกำลังจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมมันอะไรอย่างนี้
ในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ในการที่จะเข้าไปให้ปากคำให้พยานหลักฐาน
ว่าตัวเองซื้อมาจากไหนซื้อจากใครอะไรอย่างไรเลย
ไม่ได้นำพยานเข้าไปสู่ภาคเจ็ดเลย
ถูกไหมฮะ คือไม่ให้ความร่วมมือ ภาคเจ็ดหรือการ

กลับเอาเรื่องนี้มาร้องที่

หลังจากที่ พนักงานสอบสวนมีหมายเรียกออกไปแล้ว
ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
แล้วกลับมาแจ้งความที่กองปราบ เป็นอีกคดีหนึ่งต่างหาก

แล้วหลังจากนั้นเท่ากับว่าณเวลานั้น

คือต่างฝ่ายต่างก็เลือกองค์กรที่ตัวเองไว้ใจ

จริงแล้วมันควรที่จะเดินไปตามกระบวนการตามกฎหมายและสู่ชั้นศาลไป

ก็ถูกไงก็ไปตามสิทธิ์ผมไม่ได้ว่าอะไร
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ต่างจากขั้นตอนตามปกติ
ก็ถูกไงก็ถูกนี่คือเรากำลังคุยกันว่าทำไมมันยุ่งใช่ไหมล่ะ

คือถ้าเอาตามเอกสารที่ไม่รู้ใครปล่อย

ถ้าเราจะนับวันที่๑๘ได้แต่ว่าจริงแล้วมันมีมันมีพยานซึ่งเป็นตำรวจให้ให้การไว้ก่อนว่าจริงแล้วตั้งแต่หลังจากที่รางวัลมันออกครับครูก็ได้ไปพบตำรวจครับแต่ว่าในวันที่๑๘เนี่ยถ้าเราจะนับนะคะก็คือวันที่ตอนนั้นรู้แล้วเพราะว่ามีคนเอาสลักไปขึ้นแล้วก็มีการเรียกกันมาคือจะบอกว่าแล้วแต่
แบบนี้ขอมาจบประเด็นนี้ก่อน จนถึงตอนนี้เนี่ยสมมุตินะคะถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กแล้วมองว่ามัน มีภาพให้เห็นว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างองค์กรดิฉันพูดเลยจากคำสรุปถ้าผิดบอกภาคเจ็ดกับกองปราบ คำถามคือที่จะสู้คดีนี้เนี่ยตกลงสู้ที่ข้อเท็จจริงหรือจะชี้ให้ศาลเห็นว่าผู้ที่ทำคดี ไม่ตรงไปตรงมาคะ

คือข้อต่อสู้คะ เราก็สู้ได้ทั้งข้อที่จริงและข้อกฎ
หมาย ซึ่งแปลว่า การต่อสู้คดีมันไม่ได้มีรูปแบบนี่ ซึ่งแปลว่าจะสู้ แปลว่าจะสู้คนทำคดีด้วยใช่ไหมหมายถึงว่าสู้กับศาลด้วย
คืออย่างนี้เดี๋ยวคุณจอมขวัญจะไปก้าวไกล

ไม่ไม่ได้เกี่ยวสารหมายถึงว่าข้อต่อสู้
ลักษณะการต่อสู้ ก็ต่อสู้ในณเวลานี้
ข้อต่อสู้เวลานี้ก็คือ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องมันอยู่ชั้นพนักงานในการถูกไหมฮะ
เราก็ต้องมาร้องขอความเป็นธรรมที่ชั้นพนักงานอายการ

ตามกฎหมายที่จะพิจารณา

ก็ทุกฝ่ายทุกอย่างที่เรามีอยู่
มีพยานวิทยาศาสตร์อีกเพิ่มเติมอีกไหมคะ

ไมเราถึงมันก็มีความนักกฎหมายหลายคนก็พยายามจะว่า
ทำไมคุณเป็นผู้ต้องหาทำไมคุณไม่ซัดเต็มที่เลย

คือทั้งผู้เสียหายในการแจ้งความร้องทุกข์
อยู่ทั้งในฐานะผู้ถูกกล่าวหาด้วย ค่ะ
จริงเราอยู่ในสองฐานะ
ทางคุณอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อยู่สองฐานะเหมือนกัน
ณเวลานี้ณเวลานี้นะฮะ
แต่มันมีความขัดแย้งระหว่างหน่วยงาน
มันจึงไม่เกิดความมั่นเชื่อใจระหว่างกันทั้งหมด
ไม่ว่าจะตัวทางอีกฝ่ายทั้งตัวเราด้วย
ดิฉันได้ประเด็นพักแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราเรายังคาราคาซังกันอยู่ตรงนี้คุณวรยุทธ์สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมคะวันที่ คุณวรยุทธ์เนี่ยนะคะ

ไต่สวนฉุกเฉินให้อายัดเงิน

เนื้อหาที่อยู่ในศาลเนี่ย

ทั้งหมดคือเข้าไปตั้งแต่ต้นและอยู่จนจบ

ซึ่งสิ่งที่ไต่สวน

มันใช้ในอาญาได้อยู่แล้วถูกไหมคะ

เดี๋ยวมันจะเป็นการก้าวล่วงในคดีแพ่ง
ไม่ไม่ดิฉันถามแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจะก้าวล่วงในคดีแพ่ง
เดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมา

เดี๋ยวมีปัญหาเอาเป็นว่าในส่วนแพ่งว่ากันไป

หรือคุณจะทราบจากการลงพื้นที่เองก็แล้วแต่ค่ะคุณวรยุทธ์

มันชัดเจนว่ามีน้ำหนัก
สู้ได้แน่ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
ซึ่งน้ำหนักที่

อยู่ที่สพเมืองกาลไหมคะ?

อยู่ที่ภาคเจ็ดไหมคะ มา ใช่ครับ

อะไรฮะอะไรมาที่กองปราบ

เฉพาะที่มันมีอยู่

สิ่งนี้ที่จะบอกว่าครูปีชาเป็นเจ้าของ

อยู่ที่กาญจนบุรีซึ่งหมายถึง

แล้วก็อยู่ตอนที่งานมาเป็นของภาคเจ็ด

แล้วสิ่งนี้ที่จะบอกว่าเป็นของครูปรีชาเนี่ย
มาถึงกองปราบไหมคะ?

ถ้าใช้เขาจะสั่งเขาจะแจ้งความออกหมายจับเราเหรอ?

เชื่อมโยงกับอย่างอื่นไม่ได้ ก็เป็นดุลพินิจเขาตอนนี้กอง

มีนิติวิทยาอย่างเดียว

แล้วที่ใส่ไปสามสิบสี่สิบปากนี่เขาก็เอาไม่ใช่เหรอคะ?

คือเขารับฟังแต่ว่ากรองออกอีกที
ก็ไม่รู้ก็ที่ไอ้ตัวที่เขาสอบสวนเนี่ย

พยานหรือแม้กระทั่ง
อื่นประกอบอีกไม่รู้ว่าเขามีอะไรในสำนวน

อย่างเช่นสิ่งที่พยานพูดกับนิติวิทยาศาสตร์มันไม่ไปด้วยกัน
ก็ ก็ มันเป็นการสอบสวนแบบ หรือ ข้อ
เรากำลังจะบอกว่าการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
ของกองปราบเนี่ยเราไม่เห็นพ้องด้วย

ซึ่งเอาอย่างนี้นะคะดิฉันไม่ได้พยายามจะใช้คำถาม
เพื่อที่จะลดทอน

คือระดับพบตร.

และแน่นอนผู้บังคับการกองปราบ

แล้วมันเป็นคดีที่คนจับตาคำถามคือว่า
สมมุตินะคะสมมุติสมมุติถ้ามันมีความขัดแย้ง

ถ้าขุดกันนี่ มันจะคุ้มเหรอคะกับคดีเล็กอะ

ขึ้นลงมาเล่น คดีนี้มันแค่ชั้น

ที่ผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีคะเรื่องนี้ ก็มันมีคน

ท่านสุธิท่านยอมรับนะว่าคุณลุงจรูนไปอะ

ก็ไม่รู้ในส่วนของท่านผมไม่รู้ไง
ผมดูแลเฉพาะในส่วนของคุณครู
และในกรณีเอกสารที่มีระบุเอาไว้บอกว่า
มีการแก้ไขคำให้การให้กลมกลืน
แล้วก็เอาของเดิมทิ้งด้วยนะ

เนี่ยนะคะอันนี้คืออะไรคะ มันหลุด นักข่าวทราบได้ไง
หลักฐานในสำนวนการสอบสวนทราบได้ไงครับผมไม่เข้าใจ

คืออันนี้ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริง

มันต้องเป็นจริงเท่านั้นหรือไม่เป็นจริง

ได้ถามครูปรีชาไหมคะว่ามีการแก้คำให้การจริงไหม

คือสิ่งที่ที่พูดถึงเรื่อง
อันนี้เราคุยคุยเรื่องกันปปปใช่ไหมฮะ
เรียนคุยในแง่ของคือกำลังจะถามว่าข้อเท็จจริงที่มันออกมา
เป็นข่าวเนี่ยนะคะจากตัวเอกสาร
สุดท้ายในตำรวจเนี่ยก็ถูกย้ายไปสามนายเนี่ยนะคะ
กรณีการแก้ไขสำนวนให้กลมกลืน
แล้วก็คำให้การก็ฉีกของเดิมทิ้ง
หรือแม้กระทั่งมีการแก้ไขนู่น
จากต้นเดือนแก้ต้นเดือนธันวาไปลงวันที่
เป็นต้นเดือนพฤศจิกาลักษณะแบบนี้คุยกับครูปีชาไหมคะ
ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมครูรับรู้ไหมครูเซ็นรับหรือเปล่า
ครูปฏิเสธ ครับ ทั้งหมดเหรอคะ
ก็ในวันที่สิบห้ามีนาก็ไปปฏิเสธแล้ว
ที่ปปแจ้งข้อกล่าวหา ครับ อ่า
แล้วในกรณีของการที่ท่านสุทธิ
นัดให้คุณลุงจรูนไปพบที่บ้านล่ะ

ก็ไม่เกี่ยวกันเกี่ยวอะไรกับครูครับ

แต่มันมีความเชื่อมโยงเพื่ออันนี้นะถ้าตามเอกสารนะมันมี

เรียนสรุปความแบบนี้คือมันมีการสั่งเพื่อมีการแก้ไขสำนวน
ซึ่งสำนวนตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมันเอ็นไปทางครูไง

ถ้าตามเอกสารที่ออกมาคือท่านสุทธิ

ฉันเข้าใจว่ากำลังจะบอกว่าของมันหลุดออกมาได้ยังไงกำลังจะพยายามจะ
บอกดิฉันว่าคือนี่มันคือการดิสเครดิตกันเหรอคะ คุณครูคุณครู

สิ่งที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันเอาไปมันเอาไปมันจะไม่มีน้ำหนักในชั้นศาลนะ

ใช่เพราะการสอบสวนมันไม่ชอบไง

กำลังจะบอกว่ามันอาจจะไม่ต้องใช้เอกสารตัวที่หลุดก็ได้นะ
มันอาจจะมีเอกสารตัวอื่นที่มันประกอบกันอีกก็ได้นะคะ
เพราะเขาก็ไม่ได้ใช้เอกสารแค่ชุดเดียวมั้ง

ก็ไม่รู้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่
การสอบสวนมันต้องกระทำตามกฎหมาย
มันต้องทำด้วยการตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง

ขั้นตอนการที่จะบังคับคนเนี่ยนะฮะ
การบังคับตามกฎหมายนี่นะครับ
มันต้องมันต้องถูกต้องทุกขั้นตอนตามกฎหมาย
ซึ่งอันนี้เวลาเราจะไปฟ้องเองเนี่ยนะคะ
วิธีการสู้คดีของเราคือเราจะบอกว่า
ขั้นตอนและเจ้าพนักงานไม่ถูกต้อง

มันก็เป็นเรื่องของอำนาจฟ้อง

มันไม่ใช่ฟ้องฮะอันนี้คือการต่อสู้นี่

มันทุกแนวฮะการต่อสู้เนี่ยนะคุณจอมขวัญต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ
การต่อสู้ในคดีทุกคดีเนี่ยฮะ

เราใช้กฎหมายที่บรรยัติรับรองคุ้มครองให้เรา

ที่ไปสืบสอบมาเองเนี่ยนะคะ
กับสิ่งที่เป็นแนวทางข้อสรุปของสำนวนคดีอาญาเนี่ย

ดูนะฮะมันมีสองสำนวนคุณจอมขวัญต้องแยกให้ผมนิดนึง

อาญามาแค่สองก่อนนะคะ
คือมีความเห็นสั่งฟ้องครูปรีชานะคะ

มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคุณลุงจรูน

น้ำหนักการที่ฟ้องสองคนกับไม่ฟ้องคนหนึ่ง
กับสิ่งที่ไต่สวน

มันไปด้วยกันไหมข้อเท็จจริง
ก็คือก็คือในส่วนที่เขาสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะฮะ
สั่งไม่ฟ้องของเราเนี่ยในส่วนของคดีเรานะ

การสั่งไม่ฟ้องเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักพยานใช่ไหมที่พูดถึงเนี่ย

ข้อที่จริงข้อที่จริงที่เขามีคำสั่งเป็นดุลพินิษฐ์ของท่าน
ของพนักงานสอบสวน ซึ่งดุลพินิจของพนักงานสอบสวน
ที่มีคำสั่งทั้งสองคดีนี้เราไม่เห็นพ้องด้วย
ในส่วนที่เราไม่เห็นพ้องด้วยในส่วนที่เราเป็นผู้เสียหายที่เราแจ้งความเอง

ส่วนในคดีที่เราถูกกล่าวหาและมีคำสั่งฟ้องนะฮะ
ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยในชั้นพนักงานในการเราจะร้องขอความเป็นธรรม
แล้วเราจะนำพยานหลักฐานทั้งหมดที่จะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราได้
ของผู้ต้องหาของคุณครูได้เนี่ย
นำสู่แสดงต่อชั้นพนักงานอัยการเพื่อให้พิจารณาใหม่

พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะ

ที่คุณวรยุทธ์อธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะคือ
จะฟ้อง คุณลุงจรูนเองอันนี้คือฟ้องต่อสารเองตามสิทธิ์ที่มีอยู่

อีกส่วนหนึ่งที่อธิบายมาสักครู่นี้ก็คือว่า
จะร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการเพราะตอนนี้ถึงมืออายการแล้ว ใช่ครับ
ในสำนวนที่ครูปรีชา ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้อง
พร้อมกับเจ๊บ้าบินด้วยนะคะซึ่งการทำสองส่วนนี้เนี่ยนะคะ เรียนถามเพิ่มที่ข้อเท็จจริง
คือคุณแผนคือตัวละครหลังสุดที่ที่มีน้ำหนักขึ้นมาในการพูดถึง แต่อะถ้ามามาบอกว่ามีมีน้ำ
หนักในคดีไหมคำตอบคือไม่มีใช่ไหม นักกฎหมายเขาก็มองว่ามันไม่มี
นักกฎหมายส่วนใหญ่เขามองพยานลักษณะของแบบขุนแผนอะไรขึ้นมาเนี่ย

ตัวบุคคลที่เขารับเขาอ้างว่าเขารับทราบข้อที่จริงนั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้
โอเคแหละเขาอาจจะสามารถที่เขากล่าวอ้างว่าเขารู้รู้เห็นอะไรต่างๆขึ้นมา ใช่ไหม ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำไปได้แต่ว่าน้ำหนักในส่วนของต่อรูปคดีมันไม่มีไง
แต่พยานอันนี้ที่ฟังจากข่าวเนี่ยที่คุณครูปีชาบอกว่า
พยานที่จะมีมาใหม่ที่จะใช้ในการต่อสู้คดีเนี่ย
ก็เป็นคนที่เป็นพยานลักษณะเดียวคุณแผนคืออยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอคะ?

พยานที่สำคัญที่สุดก็คือจักรพยานณวันเกิดเหตุคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
นั่นแหละคือพยานที่

แล้วมีน้ำหนักให้ศาลเชื่อได้
ทำไมไม่มาตั้งเดี๋ยวนะเอาใหม่ต้องถามใหม่
มาตั้งแต่แรกตอนที่คดีอยู่ที่สพเมืองไหม?
การรู้เห็นมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาอยู่แล้ว

คือคนนี้ที่ครูพูดถึงและที่คุณวรยุทธ์พูดถึงอยู่เนี่ย
คนนี้สพเมืองกาลเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกไหมว่ามีบุคคล
สพเมืองกาลไม่รู้ครับรู้ไม่รู้ผมไม่รู้
แต่พยานพวกนี้ที่เขาเห็นรู้เห็นที่พร้อมที่จะไปเป็นพยานในศาลเนี่ย
เขามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะ
เขาก็ประกอบอาชีพของเขา เออเขาก็ทำมาหากินของเขา อ่าเข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
เขาก็ไม่อยากจะไปลงตำรวจโรงพักถูกไหมฮะ
ภาคเจ็ดภาคเจ็ดสอบไปถึงไหมคะเพราะว่าภาคเจ็ดเนี่ยบอกก็เรียกหลายคนมาสอบ
แต่ตอนนั้นอ่าเชิญค่ะ ก็ต่างจังหวัดเนี่ย
เวลาตำรวจลงพื้นที่นั่นนี่นู่นถามว่าใครอยากมาเป็นพยาน
ถูกไหมฮะตำรวจลงไปใครอยากมาเป็นพยานมาเป็นพยานแล้วก็เป็นอย่างนี้
ที่เห็นเห็นเนี่ยโดนแจ้งความเนี่ย งั้นถ้าถ้าฟังแบบนี้นะ
ถึงแม้ว่าคุณวรยุทธ์จะเพิ่งมาเป็นทนายให้ครูก็ตามเนี่ยนะคะแต่ถ้าฟังแบบนี้แปลว่า
สิ่งที่ครูเก็บไว้เนี่ยกะว่าจะไม่ใช้ในชั้นพนักงานสอบสวน
ทุกองค์กรเลยถูกไหมตั้งแต่สพเมืองกาล
กาญจนบุรีภาคเจ็ดกองปราบสอบสวนกลางคือกะไม่ใช้เลย
กะว่าฉันไปเองที่ศาลเหรอคะ ถามว่า คดีมันอยู่ที่ศาลเนี่ย
ถามว่าใครองค์กรไหน
หน่วยงานไหนตัดสินแล้วมีผลสภาพบังคับ ศาล
บุคคลที่มีอยู่ อยู่ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลา

หมายถึงโผล่ให้รับรู้โดยเฉพาะไม่ใช่ในสื่อด้วยนะ
แต่ไม่โผล่ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนมือแรกเลยด้วยซ้ำเนี่ย

ก็แน่นอนไงแต่งก็ไปพิสูจน์กันในศาลไง
ในศาลก็จะมีทั้งทนายฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลยที่จะซักค้านพยานอยู่แล้ว
ถูกไหมฮะมันเป็นเป็นเป็น
มันเป็นห้องพิจารณาที่ในศาลนี่ซักฟอกอยู่แล้วว่า
พยานที่นำเข้าไปเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม
พยานเท็จหรือเปล่าพยานจริงไหม
ตกลงมั่นใจว่าเขาจะเป็นคนที่ให้น้ำหนักกับคดีได้
หรือนี่กำลังจะเล่นดึงเช็งเฉย

ให้สอบไปเรื่อยมีพยานหลายคนสอบไปเรื่อย
พิสูจน์ไปเรื่อยสอบไปเรื่อยอย่างนี้ไหม
ยังบอกเลยนะครับผมยังประกาศไปเลยนะว่า
ถ้าอยากให้ชาวบ้านชาวช่องรู้เห็น

ในวันที่หนึ่งถึงสี่นี่นะฮะในเดือนพฤษภาในคดีแพ่งเนี่ย
อย่าไปขอร้องจำหน่ายคดีชั่วคราวไว้

เรื่องอะไรเขาจะมาตกหลุมพางคุณวรยุทธ์ล่ะ

เอาพยานยัดเข้ามายัดเข้ามาในชั้นศาลชั้นศาล

มันก็สอบกันแบบโหกว่าจะจบ

ถ้าเป็นคดีแพ่งก็จะเป็นการชี้สองสถานกันอยู่แล้ว มันก็จะ อ่า

ห้านี่ถือว่าเยอะไหมสำหรับการใช้คดีนี้?
คดีนี้ผมมองว่าไม่น่าเกินสิบ

ก็พี่ทำอยู่เนี่ยห้าไหม

เอางี้นะเอางี้เอางี้

ครูปีชาพูดถึงกับที่คุณวรยุทธ์กำลังพูดถึงเนี่ย

พยานนะคะว่าครูมีอยู่เท่าไหร่
แล้วคุณวรยุทธ์ต้องว่าความให้ครูนะ

มันอยู่ที่ทนายความไม่ได้อยู่ที่ตัวความ
เอ้าแต่ว่าครูก็ต้องคุยกับคุณวรยุทธ์สิ

เดี๋ยวคุณวรยุทธ์หมายความว่าคุณวรยุทธ์มีพยานที่ครูปีชาไม่ต้องรู้ก็ได้เหรอ?

แสดงว่าคุณจอมขวัญเข้าใจกระบวนการในการสืบพยาน

ได้สอนดิฉันมาเลยค่ะ สอนเลยค่ะ

พยานที่รู้เห็นไม่จำเป็นจะต้องว่าทางตัวความเขารู้เรื่อง

บางทีเราไปสอบเองอะไรเองเนี่ยเราเจอว่าเออ
ฟังได้ใช่เราก็เก็บไว้ อาอา

พยานที่คุณวรยุทธ์มีอยู่ในมือที่จะใช้ในการทำคดี

อ่าซึ่งแปลว่าพยานเหล่านี้ไม่ต้องเป็นที่รู้จักหรือผ่านหูผ่านตา
สพเมืองกาล จังหวัดกาลภาคเจ็ดและกองปราบเลยก็ได้ใช่ไหมคะ?

ถ้าเขามีน้ำหนักและรับฟังได้และรู้เห็นเป็นจริง
ซึ่งมันจะมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักเนี่ย

เขาเป็นพยานลักษณะไหนคะเป็นกลุ่มคนไหนคือฟังมาหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์
โอ้โหผมก็ต้องเซฟพยานผมเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่ถามแค่นี้ไม่ถามว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน
เป็นคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์หรือรับฟังมาจาก
ผมบอกแล้วไงว่าพยานเนี่ยถ้าจะให้ชัดเจนนะฮะ
ถ้าจะมีน้ำหนักให้สารรับฟังเชื่อได้ตามที่เรานำเสนอเนี่ย

แล้วเวลามันมาทีหลังมัน
ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาลไม่ใช่ดุลพินิจของทนาย

ทนายนี่มีแค่หน้าที่นำเสนอพยานหลักฐานนะ

คือที่ที่คิดว่ามั่นใจแล้วจะสู้กันในศาล
แล้วคิดว่าท่านผู้พิพากษาจะให้ความเป็นธรรมได้เนี่ยนะคะ

คืออย่างนี้คุณจอมขวัญไม่ใช่ว่าผมจะมาอะไรมาก

ณเวลานี้มันเป็นรูปแบบของการต่อสู้

เดี๋ยวพยานที่จะยืนยันที่จะมาหาผม
ที่จะมาช่วยเหลือที่จะมาเบิกความในศาล วัน ไม่ไม่ไม่ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว
นี้ออกไปหายหมดเลยเดี๋ยวก็เหมือนในแผน
คุณแผนเนี่ยเดี๋ยวก็เหมือนกันเลย เอ้าก็เป็นจำเลยแล้ว ทำไมอะ
ตอนนี้ไม่ใช่เหรอเป็นยัง คือ จาก
เป็นพยานเนี่ยเปลี่ยนสถานะเลยเห็นไหม ครับ คุณคุณวรยุทธ์กำลังจะบอกดิฉันว่าถ้าไม่
มันมีความไม่ปลอดภัยต่อคนที่จะเข้ามาเป็นพยาน ตั้งแต่ชั้น แน่นอนครับแน่นอน
คะตั้งแต่ชั้นที่คดีอยู่ที่ไหนคะ

ปุ๊บก่อนที่จะก่อนที่จะขึ้นศาลเนี่ยถ้าขึ้นศาลแล้วไม่เป็นไรไง

เขากลัวตั้งแต่ตอนกองปราบรับคดีมาแล้ว
กลัวตั้งแต่ที่ไปแจ้งภาคเจ็ดแล้ว

คือคือชาวบ้านเขาก็กลัวตำรวจอยู่แล้วไง
คุณวรยุทธ์เข้าไปคุยกับภาคเจ็ดไหมยังคะ ยังครับ
ต้องเข้าไปคุยไหม ไม่ต้องครับ

ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงมีเรื่องมีราว
งั้นเรามองเองหรือเปล่าว่าเขาขัดแย้งกันเขาอาจจะไม่ได้ขัดแย้งกันก็ได้
ตามที่เห็นผมก็บอกเห็นยังไงผมก็พูดอย่างนั้น
เอาอย่างนี้หมดเวลาแล้วถามแค่ว่า
คราวหน้าเชิญมาอีกไหมคะ มาครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้สวัสดีก่อนคราวหน้าต้องมานะคะสวัสดีค่ะ

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนก็จะตามคดีนี้ต่อให้
ซึ่งคดีนี้เมื่อวานนี้ฉันเพิ่งพูดกับอาจารย์ปรเมฆไป
ว่าจบได้แล้วไม่จบแล้วค่ะเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ